ข่าวนี้กันต่อคุณผู้ชมเรื่องเกาเหลา

อันนี้ชาวเน็ตเขาจับตามองอย่างนี้
คุณหนิงปณิตาคุณเป้ยปานวาดคุณกะแต

ใช่คือพักหลังไม่เห็นไปคอมมงคอมเมนต์
แล้วก็ประกอบกับมีพี่ท่านหนึ่งนี่แหละก็โพสต์

แต่คนก็ชี้เป้าไปว่าเป็นสามคนนี้
ล่าสุดนะคะที่ฉันเจอคุณหนิงปณิตา

บอกว่าเออจริงแล้วไม่ใช่อะไรหรอกนะ

นี่มันมีรายการใหม่ทางไทยรัฐของเรานี่รายการ
แม่ว่าได้นี่รายการใหม่คุณผู้ชม

ตอนนี้หนิงกำลังเป็นผู้จัดเดี๋ยวเดือนหน้าก็เปิดกล้องละคร

พักเนี่ยเอาจริงไม่เจอใคร

ช่วงไหนถ้าทุกคนรู้เลยว่าถ้านิงจะเปิดกล้องละคร
หรือว่าเตรียมทำงานละครเนี่ย

แล้วจะเจอกันอีกทีก็คือใกล้จะงานเสร็จแล้ว
นะเวลาที่เหลือเราก็ต้องไปดูแลลูก

จัดลำดับให้มันถูก

เพื่อนกันบางทีไม่ต้องเจอกันหรอก

งานยุ่งงานพิธีกรรายการใหม่เขาชื่ออะไรนะ

ได้ ทางไทยรัฐทีวีเดี๋ยวเราติดตามกันดูนะคะ